เหตุการณ์นี้ที่ร้านขายของชำที่หัวหินประจวบคิริขันธ์ค่ะมีคนร้ายมาก่อเหตุในร้านนะคะ
เขาอาศัยจังหวะที่เหมือนกับเจ้าของร้านหยิบเงิน ครับ
คนร้ายทำทีเหมือนหันไปคือจะออกไปแล้วหันกลับมาควับแล้วก็เหวี่ยงหมัด
ใส่เจ้าของร้านเจ้าของร้านคือล้มตึงลงไปเลยอะค่ะ
นี่ลีลาอยู่ มันไม่ยอมเห็นไหมมันไม่ยอมไปอุ๋ย
มันไม่ยอมไปนั่นน่ะ มันจ่ายตังค์แล้วแล้วมันเดินเข้าไปข้างใน
แอบกล้องด้วยเหรอ หลบกล้อง เนี่ยมันรอให้พี่ชามารับตังค์จากมัน
โอ้นี่ไง มันกระโดดมันขึ้นเลย เนี่ยมันจะมาซ้ำเห็นไหม มันจะมาซ้ำด้วย อ๋อ

นี่ค่ะเล่นทีเผลอ โอ้โหตัวเองนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ชายกำยำเนอะ แล้วเล่นทีเผลอเขาทำทีเป็นหันหลัง
หันกลับมาอีกทีเวียงแบบ สุดแรง เจ้าของร้านหงายหลังนี่ค่ะ
ซึ่งเขาไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย เขาไม่ตั้งตัวเลยค่ะ

นะคะเนี่ยอย่างที่เห็นในคลิปภาพนี้เลยค่ะ
ตอนแรกเพื่อนเขาอีกคนนึงอะเพื่อนของคนร้ายที่มาด้วยกันอะ
จะซ้ำนะ ใช่จะซ้ำนะแต่คนที่อยู่แถวร้านเขาก็กรี๊ดกรีดร้องกันขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ จะวิ่งเข้ามาซ้ำ
ก็เลยวิ่งออกไปไปขึ้นรถเก่งแล้วก็หนีไป รถจอดรออยู่ตรงนั้นนะฮะ
หัวหินประจวบคิริขันนะคะร้านนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปเจอกับภรรยาของเจ้าของร้านอายุสี่สิบเก้าปี ครับ

บอกว่าตอนนั้นคิดว่าทั้งสองคนที่มาก่อเหตุเป็นลูกค้าทั่วไป
ตอนแรกก็ทำทีเป็นซื้อของจ่ายเงินแล้วด้วยนะ
พอจ่ายเงินเสร็จมองซ้ายมองขวาแปลกยังไงก็ไม่รู้
หันมาซื้อของเพิ่มอีกรอบหนึ่งตอนนั้นก็ไม่เอกใจ
คราวนี้พอจ่ายเงินเสร็จอาศัยจังหวะที่สามีเธอเผลอ อืม
สามีเธอร่วงลงไปกองกับพื้นตามที่เห็นในคลิป
สามีเธอเจ็บที่เบ้าตานะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว

เจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้จักคนร้ายสองคนนี้
ไม่เคยมีเรื่องมีราวทะเลาะอะไรกับใครมาก่อนเลยอืม
เอ๊ะหรือใครไม่หวังดีจ้างวานมาก่อกวนมาทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
เพราะไม่รู้จริงว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เจ้าของร้านก็เลยเอาคลิปภาพนี้นะคะ
ไปเป็นหลักฐานแจ้งความที่สพเมืองหัวหิน ครับ
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายทั้งสองคนนี้มาดำเนินคดีค่ะ
สงสัยมากเอ๊ะจะขโมยของในร้านเหรอมันก็ไม่ใช่

ใช่จะเอาขโมยเงินขโมยทรัพย์สินเหรอมันก็ไม่ใช่
ก็เลยสงสัยว่าใครจ้างให้มาทำร้ายหรือเปล่า

เออ อ่าท่านผู้ชม